อ่าโยมพี่ประชา เอ่อขอล้ำให้แล้วนะ
ล้ำรอบเมนนะนะเขาเฮ็ดให้แล้วนะ ตามที่
ตามที่เจ้าสั่งไว้เด้อเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว
ไปไปที่ดีๆ ไปภพภูมิที่ดีเด้อพี่เด้ออะ เพลงอะไรหลวงพี่ชอบอะ
เพลงสาวจันจ้ำกบเขาเปิดให้แล้วนะ สาวจันจ้ำโกงเขาเปิดให้แล้ว
อีกรอบนึงเหรอ
ประคับประคองหัวใจไว้